แต่ก็ถามเหมือนเดิมค่ะว่า
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

โอ้โห โอ้โห เอาแล้วงาน
บริสโตนเอา แล้ว อันนี้ ชอบอันนี้กินบ่อย

เอาแล้วโยแมน เอาแล้ว เฮ้ยมันคุณ ไม่มีทางเลยที่คุณจะรู้ อันนี้อร่อยเนี่ย
นอกจากคุณจะเคยไปซื้อให้ใครที่เป็นสุภาพสตรี
คุณ ถึงก็เดินวนเลยนะคะ
นี่คือผลิตภัณฑ์จากโซฟี

พาะผู้หญิงเท่านั้น ผู้ชายไม่มีทางได้ใช้แน่นอนค่ะครับ
เพราะว่านี่คือแผ่นอนามัยจากโซฟีค่ะ

เอาล่ะทั้งสามชิ้นนี้ค่ะเป็นคำถาม
ข้อที่แปดมูลค่า หนึ่งแสนบาท
ถามเลยค่ะว่าแผ่นอนามัยโซพีทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด
โอ๊ยปวดหัว เครียดเว้ย นี่คือแผ่นอนามัย
แผ่นอนามัยเนี่ยสำหรับทุกวัน

ใช่ไหมคือผมรู้สึกว่า มันละมันน่ามันน่าจะมีแบบลูกเล่นเยอะกว่า

อืม อันนี้ตัดทิ้งก่อน

ผมว่า ถ้าความ เห็นผมนะอันเนี้ย น่าจะมาตรฐานแล้วก็ราคาถูกที่สุดLong and Wide โอเค ตกลง อ่า
แรกนี่แหละฮะเพียวแคร์ มันมีลูกเล่นครับมันมีกลิ่น ใช่ใช่ใช่ เออใช่ อืมน่าคิด นี่คือคำถามข้อที่แปดคำถามข้อแจ็คพอตของคุณ
คำถามนี้ตัดสินใจดีนะคะมีมูลค่าถึงหนึ่งแสนบาทนะคะ
ถ้าตอบผิดแน่นอนค่ะกลับบ้านมือเปล่าค่ะ
แม้กระทั่งเราอยากเอาใจช่วยเราก็ไม่สามารถช่วยคุณได้อยู่ที่ตัวคุณแล้ว
คุณต้องตอบแล้วค่ะว่าแผ่นอนามัยโซฟีทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
คุณตอบมาก่อน ว่าคุณจะให้อภัยผม ฉันเครียดอยู่แล้วเนี่ยคุณ คุณจะให้อภัยผมใช่ไหม

แต่คุณต้องให้อภัยผม ครับ สาม

และ อันที่หนึ่ง เพียวแคร์อโรมาสี่สิบชิ้นแผ่นอนามัยโซฟีราคาอยู่ที่ ห้าสิบสอง
และ คอมฟอร์ตเฟรช ห้าสิบสอง ชิ้น

นี่คือคำตอบมูลค่าหนึ่งแสนบาทของคุณแม็กซ์และคุณตุล
แผ่นอนามัยโซฟี คอมฟอ ร์ตเฟรชห้าสิบสองชิ้นเรามากุมมือดีกว่าครับ

จะถูกกว่าห้าสิบสองบาทหรือไม่

ต้องถูกกว่าห้าสิบสองบาทนะคะ

ของฟอร์ดเบสราคาอยู่ที่ ห้าสิบ โอ้ย โอ้ย
โยนเงินแสนปลาทิ้งลงพื้นไปแล้ว

ยพยุงกันขึ้นมาโอ๊ยประคองกันขึ้นมา

เอาล่ะ

จะเอาไปกินให้มัน มันหนำใจ แต่มัน กินไม่ได้ พี่ครับ เสียดาย ไหมอะแสนหนึ่ง เฮ้ยไม่จบแบบ ending ค่ะจบแบบ end ขาดเสียดาย
เป็นผู้หญิงอะค่ะคุณผู้ชมจะใจร้ายได้ยังไง
แต่บอกก่อนนะว่านี่คือราคาที่ไม่รวมโปรโมชั่นนะ

เอาล่ะเป๊กเป็นผู้หญิงค่ะผู้ชายหล่อแบบนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสายวายหรือว่าชายแท้มาเนี่ย
ก็อดใจไม่ได้ค่ะที่จะมอบโปรโมชั่นให้

เอาล่ะพี่มีคำถามพิเศษให้พวกเราเล่นกัน

ตอนแรกจะเล่นแบบทายผิดถอดเสื้อผ้าออกหมด
มันก็จะดูแบบ อะไรอยู่

อ่ามีแต่เสียก็เสียแต่พี่ได้ก็ได้
พี่ก็เลยมีคำถามปลอบใจน้องๆ
แต่ว่าถ้าตอบผิดโดนแป้งนะจุ่มแป้ง

หล่อไม่ต้องกลัวหรอกโดนแป้งก็หล่ออยู่ดี

ห้าพัน เอาไหม โอ้ยเป็นเป็นผมผม

หมายความว่าเขาจะเล่นเกมกับเป๊ก เป๊ก ครับ
มีถั่วโกแก่พี่เป๊กเลือกถั่วโกแก่เลยนะเพราะว่ามันเหมาะกับน้อง
มีถั่วโกแก่สองแบบมาให้เลือก
ถ้าตอบถูกได้ห้าพันถ้าตอบผิดโดนแป้ง
เอาของมาจ้ะต้องตอบถูกเท่านั้นนะ
ผลิตภัณฑ์ถั่วจากโกแก่มันทุกเม็ด
ถุงไหนราคาถูกที่สุดถ้าตอบผิด
หน้าหล่อๆจะต้องลงไปอยู่ในแป้ง

ใช่ ไม่เจ็บเท่าใคร เจ็บสุด ตอบเลยแล้วกัน ผมคิดเหมือนคุณ คุณคิดเหมือน

ถั่วปากอ้ามันไม่มีเนื้อปลาอันนี้มีปลาแพงกว่าแน่นอน ใช่

ถุงนี้ถูกสุด เอาเลยนะ และถุงที่ถูกที่สุดคือ ถุงนี้ถูกต้อง โอ้ยรอด แหมมาตอบถูกในข้อนี้ เออไม่เอาจ้ะพี่โอเค เพราะว่า เล่นแป้งมันเหมือนช่วงสงกรานต์น่ะพี่เบกกี้มาเล่นสงกรานต์ด้วยกันไหม โอเค
ทำไมอะครับ สงกรานต์ถ้าขาดแป้งถ้าหัวใจแห้งๆพี่คงขาดเธอ คือนอกจากมีแฟนคลับในไทยอย่างล้นหลามแล้วเห็นบอกมีแฟนคลับ
ต่างประเทศด้วย มีประเทศอะไรบ้าง ครับ ผมก็หลักๆก็จะมีในเอเชียก็จีน มาเล ฟิลิป อืมจีนมาเล
ไต้หวัน ครับ ไต้หวัน แล้วก็ถ้ามีอเมริกาใต้ด้วยครับ ก็จะมีบราซิล เอกวาดอร์ ใช่ใช่ อ่า โอ้ แปลกๆคือเราก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันไปถึงตรงนู้นได้ นอกจากมีแฟนคลับจีน แฟนคลับไต้หวันแล้ว เดี๋ยวได้แฟน
คลับเพิ่มเป็นพี่พี่อยู่ใต้ถุน เอาวันนี้ขอบคุณมากเสียดายที่ทั้งคู่ตอบผิด แต่ข้อนี้ทำให้ทั้งคู่นะคะมีเงิน ห้าพัน บาทกลับบ้านไปค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะ อ่า อ่า ขอบคุณครับ เจ๊กี้ขอบคุณครับ ครับ พลาดไปในข้อสุดท้าย
แต่แม็กตุลก็ได้ใจแฟนไปทั้งโลก
และตอนนี้ก็ถึงเวลาของคุณผู้ชมแล้วล่ะครับ
กับช่วงป่วนท้า
ด่วน ใกล้จะขึ้นแล้วนะพี่บอย
เจ๊ เอางี้ดีกว่าลูกค้าไม่มีด้วย

ไปไหมหลังเคาน์เตอร์
เจ๊ของขาดอะ จะบ้า ไม่รู้ว่าชวน
เหรอเจ๊ ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย เออฮะ เฮ้ยไปวิ่งราวกระเป๋าใครมา วิ่งบ้าอะไร

เจ๊ เป็นเรื่องแล้วเจ๊ อะไร
ช่วยผมด้วย จะบอกว่า เรื่องอะไรอะเล่า มาเออไม่บอกสักที

ผมเนี่ยเป็นฝรั่ง เออใครนะ อ้าว

สาวอะ เป็นพริกกับเกลือ จะเข้าได้ไงตับนี้อีกจะบ้า ไม่ใช่อย่างนั้น
หรือชาติหน้า ชาตินี้ เพื่อนผมอะมันพิมพ์มาแล้ว ผมอะอ่าน ว่า
ไม่ออกเจ๊อ่านให้หน่อย แม่ น้ำเบิร์ดไหนดู

ว่าโอ้ระเบิด อุ้ยเขาจะ อะไรอะ

ไหนบ้างที่มีที่เที่ยวในประเทศไทยที่เป็นอุทยาน

สวยๆอะ แล้วผมควรจะพามันไปอุทยานไหนดีอะ
ที่ยอดแบบยังไงอะการใช้จ่ายไม่ต้องเยอะมากอะ
เอ้าจะไปรู้เหรอ เออ
เออทำไงดีอะ และอุทยานแห่งชาติที่ไหน
ที่ฝรั่งไปแล้วรู้สึกว่าค่าเข้า ราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างค่าเข้าอุทยานแห่งชาติ
สำหรับชาวต่างชาติสามแห่งนี้
ที่ใดราคาถูกที่สุด
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
อุทยานแห่งชาติเอราวันจังหวัดกาญจนบุรี
อุทยานแห่งชาติผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่
ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา
พูดถึงหวยมีมั้งไหมเคยถูกบ้างไหมเรา
ฝัน ว่าไงพี่ เออ งวดงวดก่อนเนี้ย
ที่หวยออกสองสามอะ

ฝันเห็นกบโดดน้ำปะโถ
มันไม่เกี่ยวเลยจะกบโดดได้จะสองสามยังไง เออ เกี่ยวสิ
ก็ก่อนกบมันจะโดดน้ำมันเอามือปิดตา

สามแล้วมันก็โดดจอม
ย